ถูกจับเป็นคู่จิ้นซีรีส์วายเลยแหละ
คุณกำลังพูดถึงคุณพิธากับหมอชนน่านเหรอ?

เมื่อวานนี้เขาประชุมพักกันค่ะประชุมพักร่วม
แหมคือถ้าเกิดว่าเป็นงานแต่งงานนะ

แขกเหลือจะต้องตะโกนว่าหอมแก้มหอมแก้ม

หวานมากจริงคุณผู้ชมก็คิดดูสิ
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป

โอ้โห ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
นั่นมองตากันด้วยโอ้โห ตายตายตาย

หวาน

เดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวจบแถลงเดี๋ยวรู้ด้วยกัน โอ้ย ไปดีครับไปดีครับ เน้นย้ำ

หรือดูอะไร ซีรีส์หรือหรืออะไรคะเนี่ย

คือนักข่าวที่นั่งด้านหน้านะเพราะนักข่าวนั่งกับพื้นใช่ไหม
เขาจะเป็นโต๊ะแถลงด้านหน้าของพักประชาชาติ
แล้วดูโซเชียลก็เอาไปแซวนะ

คือนักข่าวอยู่แถวนั้นนักข่าวต้องรีบลุก

คุณผู้ชมนักข่าวลุกขึ้นมาปัดปัดแข้งปัดขาโอ๊ย

ก็นี่แหละหวานไหมหวานไหม
แล้วการจับมือกันปั๊บชูเลขหนึ่ง
ชูเลขหนึ่งแบบนี้คือเราจะรวมกันเป็นหนึ่งใช่ไหม
หรือยังไงนี่นี่ช็อตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

แต่ก็เป็นการประชุมที่หวานมากจริงนะ
แล้วมีซีนอะไรแบบอย่างนี้ค่ะ
คือบอกแล้วก็ได้ยินจากปากแล้วนะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป

โอบไหลแล้วถึงเนื้อถึงตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ดูคุณพิธาแกเขินนะ
ยิ้มแบบเขินหูแดงหน้าแดงเหมือนกันนะ

นี่ไงก็เป็นการให้คำมั่นสัญญานะ
ว่าจะร่วมหัวจมท้าย
จริงคือคำนี้เขาใช้คำว่าล่มหัวจมท้ายนะ

ถูกต้องก็แหมตอนนี้ได้คะแนนเสียง
จากประชาชนมาเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า ล้านเสียง

แล้วหมอชนน่านบอกด้วยนะเรื่องดิวลลับใครก็ถาม
คือบอกว่านี่แหละดิวลลับดิวล้วงจะปิดเลย
แล้วจะให้จบด้วยดีลรักเท่านั้นค่ะ

ค่ะเขาต้องบอกว่ามันก็เลยกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์
ของเราเนี่ยโอ้โหคนแชร์กันเยอะเลยอะเขาบอกว่าแทบจะแตก
เพราะมีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเต็มไปหมดนะคะ
บางคนบอกหมอชนน่านพิธาเหมือนแถลงข่าวแต่งงานเลย
โชว์ซีนหวานเจี๊ยบจับมือกอดคอโอ้โหยินดีกับคู่บ่าวสาว
ดูแล้วมันก็เขินไปตามๆกัน
บางคนเนี่ยแหละค่ะเอามงคลมาใส่แบบนี้ทำเนี่ย
ใส่ให้หัวทั้งคู่สมจริงกันเข้าไปอีกนะคะ
หรือบางคนบอกว่าญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยมองสินสอด
ส่วนญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนี่ซึ้งปาดน้ำตากันไปเลย

นะลูกชายฉันจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วแบบนี้เหรอ?
ครับ เอาไปแซวกันเยอะเลยนะ
คือก็จะเป็นข่าวแบบว่าอะไรนะหนักนะ
เอาภาพคุณพิธากับคุณอะไรนะ
หมอชนน่าน หมอชนน่านเนี่ยไปสวมมงคลเหมือนกันเอาไปแซวกันเยอะเลยนะฮะ